แล้วทีนี้มันก็ไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างครับ
มีผู้เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับ
ลากศพไปไกลกว่าร้อยเมตร
ขับกระบะหนึ่งในสองคันนั้นเนี่ยโอ้โหร้องไห้ฟูมฟายเลยครับ
อ้างว่าขับมาแค่หกสิบถึงเจ็ดสิบเท่านั้นเองแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่วัดแอลกอฮอล์ครับ
พี่เตนคุณผู้ชม หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ นะฮะ
ตีสามครึ่งที่ผ่านมาครับตำรวจสภ.คลองด่านนะครับ
รับแจ้งบอกว่ามีรถยนต์มีอุบัติเหตุชนกันสามคันนะครับมีผู้เสียชีวิตสองคน
บาดเจ็บหนึ่งคนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนปานวิถีนะครับ
ในอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเจ้าหน้าที่ไปถึงครับ
ไปเจอศพนางสาวปริยากรและนายธนาอายุสิบหกปีนอนเสียชีวิตอยู่นะครับ
ใกล้กันครับก็โอ้โหข้าวของกระจายเลยครับคุณผู้ชม
ตามที่เห็นในภาพนะครับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างตกลงไปในคูน้ำข้างทางครับ
ขณะที่ทางคู่กรณีนั้นจอดรถห่างจากจุดเกิดเหตุ ไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ
เป็นกระบะสี่ประตูสีชมพูลักษณะแต่งซิ่ง
คันนี้นะครับร่องรอยนั้น มีร่องรอยการชนด้วย
อกจากนี้ครับมีอีกคันหนึ่งเป็นกระบะตู้ทึบนะครับ
จอดอยู่สภาพด้านหน้าเนี่ยฮะพังยับเยินนะครับกระจกหน้าแตก
แล้วก็มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับเป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล ขณะที่ทางแม่ของผู้เสียชีวิต
พอทราบเรื่องนะครับเดินทางมาที่เกิดเหตุ
และเนี่ยฮะคุณผู้ชมภาพนี้ปรากฏออกมา อืม
พอเจอร่างของลูกครับร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจครับ
เนี่ยฮะโอ้โห เนี่ยได้ยินเสียงนะ
ผู้เห็นเหตุการณ์ครับบอกว่าได้ยินเสียงรถกระบะ
คล้ายกับขับแข่งกันมาครับจากสะพานข้ามคลอง
ก่อนจะได้ยินเสียงดังสนั่นนะฮะพอหันไปดูครับ
เห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ถูกชนแล้วก็มีคนเจ็บนอนอยู่กลางถนนแล้วครับ
ซัดลงมาเลยแบบขับเร็วอะ รถรถพ่วงอะมามาเลนปก
แล้วแล้วมีกระบะสองคันตู้ทึบกับกระบะปกติเขาขับแบบซัดลงมาเลยแบบขับ
แล้วแบบเหมือนแข่งกันมาเหมือนแข่งกันมาครับ แล้ว
ยวผมก็หันไปมองปุ๊บ ไปเดียวพอหันไปอีกทีไฟแลบแล้วไปเดียวตุ้ม
ไฟล์ครับบอกว่าตัวเองขับมาแค่ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง
ไม่ได้ขับแข่งกันมาแล้วก็มีการก้มลงกราบขอโทษญาติผู้เสียชีวิตด้วยครับ

แต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่าพอเจ้าหน้าที่ครับนำตัวไปตรวจ วัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
จึงนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ต่อไปล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้ทางพ่อของผู้เสียชีวิตนั้น
มีการนิมนต์พระทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตนั้นไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ